อันนี้ก็ต้องบอกว่าร้อนแรงในโลกออนไลน์อีกข่าวหนึ่งเลยนะคะ
กับคลิปล่าสุดที่พิธีกรดังดีเจภูมิภูมิใจตั้งสง่าค่ะ

เขากำลังจะทำเมนูที่ชื่อว่าหมูป่าผัดเผ็ดพิษงูเขียวหางไหม้

เนี่ยค่ะแล้วที่เห็นอันนี้คืองูเขียวนะ

คือเขาให้งูเขียวเนี่ยเอาให้งูเขียวมากัดเนื้อของหมูป่า
เพื่อที่จะให้มันมีพิษลงไปในเนื้อของหมูป่า
แล้วคาดว่าจะให้มันนุ่มอะไรอย่างนี้นะคะ
เนี่ยค่ะเขาจะเอามาทำเป็นผัดเผ็ดกระทะร้อน
ดีเจภูมิเนี่ยโพสต์คลิปนี้ลงในไอจีส่วนตัวตอนที่เขาเข้าป่านะคะ
เนี่ยค่ะเอางูเขียวหางไหม้ที่เลี้ยงไว้เนี่ยมากัดเนื้อหมูป่านะคะ
แล้วก็สาธิตวิธีง้างเขี้ยวงูเขียวให้พ่นพิษลงไป
แล้วเนี่ยค่ะกำลังจะทำหมูป่าผัดพริกนะคะกินกันสด
นี่ค่ะหมูป่าผัดเผ็ดพิษงูเขียวหางไหม้
ก็ย้ำในคลิปเนี่ยบอกว่าอย่าไปทำตามที่บ้านนะ
จะกินได้จริงหรือเปล่าก็ต้องติดตามในรายการของเขา
นี่แหละค่ะโอ้โหพอคลิปนี้ลงในโลกออนไลน์
ก็โอ้โหมีการวิพากษ์วิจารณ์แสดงความคิดเห็นกันมากมายทีเดียวนะคะ
บางคนบอกว่าพิษงูทานเข้าไปได้เหรอแล้วไม่เป็นอันตรายเหรอ
แล้วก็มีคนเตือนด้วยนะคะบอกยังดีอยู่หรือเปล่า

วันนี้นะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็สอบถามกับดีเจภูมิค่ะ
ซึ่งก็เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าคลิปนี้เนี่ยถ่ายทำเมื่อสองวันก่อนค่ะ
ตั้งใจจะให้ความรู้เกี่ยวกับการทานเนื้อสัตว์ที่อาจจะ โดน งูกัด ตายอะนะคะ ออก มาเป็นยังไงนี่ก็
โดยโจโชก็คือคนที่จับงูง้างเขี้ยวนี่แหละ
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญสัตว์มีพิษบอกว่าจริงแล้วเรากินได้นะ

งูจะหมดไปถ้าเราทำให้สุก
อันนี้คือความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านของเขานะคะ

คือดีเจภูมิบอกตั้งใจให้ความรู้นะคะ

ไปฟังเสียงดีเจภูมิกันหน่อยค่ะ หมูป่า

แสดงว่าพี่ภูมิก็ได้ทานเหมือนกัน

อ่า ยังโอเคอยู่ครับผมยังโอเคอยู่
ก็เป็นการทดลองแล้วก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญนะครับ
ก็ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสัตว์พิษ
อันนี้คือที่ได้ยินจากผู้เชี่ยวชาญพูดมาอย่าไปทำตาม
เผื่อใครมีมีแผลมีอะไรในปากมันอาจจะเป็นปัญหาขึ้นมาได้

ซึ่งเรื่องนี้คืออย่างที่บอกเป็นการทดลองของดีเจภูมิเขานะคะ

นายแพทย์สัตวแพทย์ทวีศักดิ์อนันต์สิริวัฒนา

ก็อย่าเรียนแบบนะคุณผู้ชมเพราะมันมีความเสี่ยง
เขาบอกว่าอันตรายเลยนะถ้าเราไม่ทำให้สุกก่อน
เพราะพิษงูเนี่ยมีโครงสร้างเป็นโปรตีน
ถ้าทำให้สุกความเป็นพิษของงูมันก็จะหมดลงไป
แต่ว่ามันต้องปรุงสุกอย่างน้อยห้านาที
ถึงจะสามารถกินได้โดยที่ไม่อันตราย
นี่เอาไปกัดเพื่อที่จะให้พิษมันลงไปในเนื้อนะคะ
คือถ้าทำกึ่งสุกกึ่งดิบเนี่ยเป็นอันตรายได้สองส่วนเลยนะคะ
ก็คือสมมุติว่ามือเรามีแผลอย่างนี้
แล้วเราไปทำจับชิ้นเนื้อตรงนี้ที่มันมีพิษงู
งูมันก็เข้าไปในร่างกายของเราเข้ากระแสเลือดได้ทันที

อันตรายที่สองคือถ้าเรากินแล้วในระบบทางเดินอาหารของเรา
มันมีแผลก็รับพิษได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ

เพราะฉะนั้นก็ต้องเตือนเลยนะคะ
ว่าคือต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงนะคะ
แล้วก็ต้องสุกจริงนะคะถึงจะไม่มีอันตราย
แล้วก็พิษงูที่บอกว่าเออเอามากัดเนื้อแบบนี้เนี่ย
จะทำให้เนื้อนุ่มด้วยความเชื่อมันนุ่มจริงไหม
เขาบอกว่ามันไม่ได้มีความพิเศษด้านการทำให้เนื้อนุ่มแต่อย่างใด
เพราะฉะนั้นขอว่าอย่าเรียนแบบเลยนะคะ
อย่าทำตามเลยป้องกันอุบัติเหตุและอันตรายที่จะเกิดขึ้นดีกว่าค่ะ